ใครที่ชื่นชอบทานขนมโตเกียวเนี่ยน่า จะถูกอกถูกใจเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านขายขนมโตเกียวสูตรโบราณใช้เตาถ่านค่ะคุณนี่ก็ไม่ ธรรมดาเหมือนกันขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้วที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ใช่คือปกติที่เราเห็นจะใช้เตาแก๊สถูกไหมเออเป็นรถเข็นขายเนี่ยคุณดูเตาเขายัครับครับ อ้อโอ้โฮ สูตรโบราณ ครับ งไม่เหมือนร้านอื่นๆเลย โตเกียวร้อนๆหน้าตารับน่ารับประทานมากคุณผู้ชมดู สิร้านนี้นะคะเป็นฝีมือของนายวิชา เออ ครับ
ไทยชัยธรรมอายุห้าสิบหกปีหรือว่าคุณลุงป๊อปอายนะคะ
เด็กเนี่ยเขาจะเรียกชื่อคุณลุงป๊อปอายเพราะว่าคุณลุงเนี่ยหน้าตาคล้ายกับตัวการ์ตูนป๊อปอาย
คุณ เหมือนไหมเหมือนไหม ใช่พ่อปลาต้องกินผักโขม แว่นอะไรอย่างเงี้ย
ใส่แว่นตัวแบบผอมๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคุณลุงเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครทำอาชีพนี้ก็คือขายโตเกียวแบบนี้เท่าไหร่ ซึ่งร้านโตเกียวของคุณลุงจะใช้เตาถ่านให้ความหอมของแป้งนะคะแต่รสชาติที่แตกต่างจากโตเกียวทั่วไปทำให้ร้านของคุณลุงเนี่ยกลายเป็นตำนานโตเกียวครับ
ราณกว่า สี่สิบ ปีนั่นเองแถมคุณลุงนี่เมื่อสักครู่เราเห็นรูปอะไร รูปปูใชู่ ไหมคุณลุงสามารถทำโตเกียวเป็นรูปสัตว์ต่างๆได้ตามที่เด็กๆเนี่ยสั่งแล้วก็เด็กๆจะชื่นชอบมากโตเกียวรูปปูเนี่ยปกติร้านอื่นเขาก็จะใช้วาดเอาใส่พิมพ์แล้วก็วาด ใช่ไหมคะ อ่าแต่ว่าคุณลุงใช้เนี่ยวาดกับมืป อ่ามันง่ายไง อเลยอะคุณใช้เทคนิคพิเศษต้องมีความชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญมากไม่ต้องใช้บล็อกพิมพ์เลยนะคะและก็ที่ขายอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ย ครับ ครับ
ประทับใจมากคือ ลูกค้าคนนี้อายุ ยี่สิบหก ปี ชื่อว่าคุณยานาทิพย์งามเลิศเขาบอกว่า กินขนมของคุณลุงมาตั้งแต่เรียนอนุบาลจนตอนนี้ ยี่สิบหก ขวบแล้วอะคุณ คือติดใจรสชาติไงทาน โอ้โฮ ยี่สิบหก ปีก็ได้ครับ
ตั้งแต่สี่ขวบเอาง่ายถูกไหมกินมายี่สิบปีอะเป็นลูกค้าประจำเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงลูกค้าเจ้าประจำกันหน่อย ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทอะค่ะไส้ส่วน
ใหญ่ก็ใส่ไส้กรอกกับไส้เค็มค่ะ อร่อย
แตกต่างจากที่อื่นยังไงคะของคุณ ตัวแป้งแล้วก็
ความกรอบรสชาติด้วยค่ะ
ความถี่ในการกินนี่ของเรานี่ นานไป
ช่วงนี้ลุงเขาจะมาแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะกินช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง ตามลุงเขามาเลย
ตามลุงเขามากินเลยนะคะตามมาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้โตเป็นสาว
แล้วก็ยังทานร้านนี้อยู่เป็นร้านประจำเลยนะคะ
ใครที่อยากจะไปลองชิมเนี่ยก็สามารถแวะกันไปอุดหนุนได้นะคุณผู้ชม
อยู่ที่หน้าวัดนักบุญยอเซฟหรือว่าวัดคริสต์นะคะ
ถนนริมทางรถไฟเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนั่นเอง
คุณลุงเขาจะขายทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
ฝากซื้อด้วยค่ะห้าอันเอาไส้ไข่นะคะ

ดิฉันก็ไม่ได้ทานสักที ก็ฝากไปเรื่อยเลย
ฝากซื้ออาจจะไม่ได้ให้เงินหรือเปล่าคะ ฝากซื้อไงฝากให้เขาซื้อ
ไม่ใช่ฝากเงินไปซื้อ
ให้เราค่ะเออ

ค่ะก็ฝากคุณผู้ชมที่อยู่ราชบุรีหรือว่าผ่านไปผ่านมาแถวนั้นได้ทานก็ทานเผื่อด้วยละกันจะเป็นพระคุณ อย่างยิ่ง ครับ อืม
เอาเป็นว่าไปอุดหนุนคุณลุงเขาโอ้โหขายมานานเป็นสูตรโบราณแบบนี้น่ารับประทานมะ